อะไปที่จังหวัดขอนแก่นครับคุณครูผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปี
ร้องขอความเป็นธรรมบอกว่ามีผู้ชายเนี่ยอยู่ในหมู่บ้าน
มาคว่างปลาสิ่งของใส่บ้านของเธอเสียหายนอนไม่ได้
แล้วก็ที่สำคัญนะมีข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ปกติ
และอาจจะมาหลงรักคุณครูท่านนี้ครับ
เดินไปแบบนี้ค่ะ นี่แหละครับกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ขณะ
ที่ผู้ชายคนเมื่อกี้ถือวัตถุอะไรบางอย่างเดินมาหยุดที่ข้างบ้านของ
ผู้เสียหายซึ่งเป็นครูของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับจากนั้นก็คว่างวัตถุ
ที่อยู่ในมือใส่บ้านของเธอครับแล้วก็เดินกลับออกไปอย่างช้า

คุณครูผู้เสียหายพาผู้สื่อข่าวไปดูบริเวณบ้านครับที่ถูกชายคนนั้นคว่างท่อนไม้ใส่
แล้วก็พาขึ้นไปดูร่องรอยความเสียหายของหน้าต่างครับ
แตกกระจัดกระจายเชียวฮะตามพื้นห้อง
แล้วก็ที่หลังคาชั้นหนึ่งของบ้านนะครับก็มีก้อนหินขนาดใหญ่แล้วก็ ขวด ขวดเหล้าตกอยู่ด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยคุณครูบอกว่าล้วนแต่เป็นฝีมือของไอ้หมอนี่ทั้งนั้นเลย
ครูผู้เสียหายเล่าบอกว่ากลางดึกคืนเกิดเหตุเนี่ยปิดไฟจะเข้านอนอยู่แล้วจู่นะครับ
มีใครก็ไม่รู้คว้างอะไรสักอย่างหนึ่งใส่หน้าต่างห้องกระจกแตกเลยฮะต้องคว้างแรงนะ
กระจกแตกเต็มพื้นเลยพอส่องดูหน้าต่างอ้าวในเอ็มนี่นะในเอ็มคนนี้รู้จักแหละ
เพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็มักจะมาก่อกวนเธออยู่บ่อยครั้งทีเดียว
ส่วนสาเหตุเธอไม่รู้นะครับว่ามาจากอะไรนี่นี่ขวดเหล้ามาค้างอยู่โอ้โหก้อนอิดนะฮะ
แต่หากจะให้เดาก็มีอยู่เรื่องเดียว ย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โน่นเนี่ย
คุณผู้ชมก๊อฟ ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย เออข้ามขั้นไปแล้ว ครับ โอ้ข้ามขั้นแล้วค่ะ
แต่เธอบอกเธอไม่สนใจไม่ตอบถูกต้องแล้วฮะคุณครูทำถูกต้องตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แต่ในเอ็มไม่จบไงคราวนี้ไม่สนเหรอไม่สนด่าสิส่งข้อความมาด่าเนี่ยครับ
คุณผู้ชมดูครับ ถึงขั้นบานปลายมาทำลายทรัพย์สิน คือมาจุดไฟเผาร้านเกมอะ
คือพี่ชายของของครูเนี่ยมีร้านเกมอยู่มาจุดไฟเผารถจักรยานยนต์ของลูกค้า
ที่เอามาซ่อมอะพังเสียหายโอ้โหแบบนี้ลูกค้าเขาจะว่าไงก็ไม่รู้
เอาลองฟังครูเล่าหน่อยฮะ
เคยแชทมาหาในลักษณะ คุกคามทางเพศ คือตอนแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่า
คนที่ทักมาเป็นใครเราอ่านก่อนอ่านพอคำมันรุนแรงมาเรื่อยน่ะ
คือเราปฏิเสธนะคะคือเราปฏิเสธที่จะคุยกับเขา
ไม่อยากรู้จักไม่อยากคุยก็คือปฏิเสธไปเลย ค่ะ
หลังเกิดเหตุแต่ละครั้งนะเธอไปแจ้งความนะ นะฮะ
แต่ครอบครัวของนายเอ็มก็มาขอโทษสุดท้ายก็ใจอ่อน
ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวเอาความอะไรเพราะว่าอาจจะเป็นเห็นคนอยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วยเนาะนะฮะ
ทุกวันนี้ครูบอกว่ายังถูกเอ็มเนี่ยตามก่อกวนไม่เลิกเลย
ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด
คุณครูบอกว่าไม่ไหวแล้วนะฮะ ถ้าคุณครูอยากให้ดำเนินคดีคราวนี้ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วล่ะครับ
แล้วก็ที่สำคัญหน่วยงานอื่นก็ลองดูนะฮะญาติญาติเองก็ต้องดูแลในเอ็มด้วยนะครับ
ไม่งั้นท่านจะมีความผิดนะถึงแม้ว่าในเอ็มจะมีอาการผิดปกติ
หรือคุณบอกว่าจะเป็นผู้ปงผู้ป่วยอะไรก็ตามนะญาติจะมีความผิดฐานอะไร
ฐานเพิกเฉยไม่ดูแลคนที่อยู่ในความอนุบาลของคุณ
ในการดูแลของคุณ เพราะ ว่าเขาเป็นคนป่วยไ ปก่อความเสียหายแบบนี้ ครับอืม
คนที่รับผิดชอบเป็นคุณนะญาติญาติต้องดูนะ